คุณผู้ชมก็ยังส่งข้อความบอกถึงเรื่องราคาปลาทูมากันแบบต่อเนื่องเลยนะ
เอาหกสิบบาทอย่างที่พี่เบิร์ตบอกนี่ส่วนใหญ่ส่งมาแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พอทุกอย่างมันแพงบางทีมันก็เครียดเหมือนกันนะ
เอางี้พาคุณผู้ชมไปกินหน่อยละกันค่ะ
กินที่ว่านี้เป็นสายเนื้อใครที่ชอบเนื้อชอบไหม
งั้นต้องดูค่ะต้องดูเลยนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายยักษ์
เตี๋ยวเนื้อ ยังชอบ ใช่
คุณผู้ชมพี่เบิร์ดดอมแล้วที่ร้านนี้นะโอ้ยน้ำซุปสูตรพิเศษ
พริกสดมะนาวสดบีบไปเลยไม่ใช่มะนาวขวดนะ
นี่ค่ะ ผมทำน้ำจิ้มพริกป่นน้ำน้ำส้มรอเลยนะ เออ
นี่แหละไปได้เลยนะคะเตี๋ยวเนื้อนายยักษ์อยู่ริมถนนชาญเวชกิจ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก อยู่ใกล้ๆกับแยกก๊กหลีอะค่ะ จากเพชรบูรณ์
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่ห้ามพลาดเด็ดขาด
นี่เราไปคุยกับคุณป้าคุณป้าสิริเนธนะ
ป้าก็บอกว่าอุ้ยก่อนหน้านี้นะลุงกับป้าทำงานแบงก์กันทั้งคู่เลยพอลุงเกษียณมาป้าเกษียณมาเอ๊ะทำยังไงดีล่ะอยากจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจในครอบครัวแล้วเนี่ยนะอืม
ลุงกับป้าเปิดร้านเตี๋ยวเนื้อนี่มาสามปีแล้วหนูเอ้ยขายเมนูเนื้อเป็นหลักเลยแล้วเนื้อร้านป้าดูสิดอม
เนื้อตุ๋นมีเนื้อสดมี

เอ็นถ้วยนั้นน่ะพี่ขอเลยได้

โอ้โห นี่ไงเพราะอะไรเขาเลือกมาแต่ละอย่าง
เนื้อเปื่อยสบายตับโอ้ยจัดมาให้หมดค่ะ ครับ
ถามว่าอ้าวไม่ทานเนื้อไปกินร้านป้าได้ไหม
ได้มีเนื้อหมูมีหมูสับเนี่ยนะคะให้เป็นทางเลือกด้วย

ใช่ค่ะแล้วดูสิอันนี้คือรวมแบบทุกสิ่งทุกอย่างของเนื้อ

จัดมาได้เลยนี่นี่พี่เบิร์ตไม่ต้องทำเออไม่ต้องทำแบบอะไรนะ
เมื่อกี้พี่จะบอกตำพริกไว้รอใช่ไหม
พริกป่นน้ำส้มอะนี่แบบนี้แบบนี้ก็ได้น้ำแข็ง
แล้วคือน้ำเขาเป็นน้ำซุปแบบสมุนไพรอะพี่เบิร์ต
ใส่แบบเครื่องเทศใส่ขาตะไคร้ไปตุ๋น
ให้มันกลมกล่อมนะแล้วมีน้ำจิ้มสามรสแบบนี้อู้

คือก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวซุปมะนาวพริกสด

ใช่ค่ะลวกจิ้มนี่ไงลวกจิ้มรวมเนื้อ
แล้วเอาจริงบรรยากาศเขาก็จะบ้านนะ
เขาจะมีพวกแบบหนังสือไว้ให้นั่งอ่าน
ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวด้วยเออมันก็เหมือนกับนี่นี่เห็นไหม
ได้อ่านพวกแบบการ์ตูนนิยายสามกกต่างแบบนี้

พี่ว่าไอ้ข้าวคุกกะปิเองวางไว้ก่อนดีกว่า

เอาใครจะแวะไปเนี่ยนะคะแวะไปได้เลย
เขาหายกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ
เข้าไปกดไลค์ในเพจเฟซบุ๊คได้นะนี่
เตี๋ยวเนื้อนายยักษ์นะคะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย
หก สาม แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ค่ะ ค่ะ อันนี้พิษณุโลกใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเนื้อ
เตี๋ยวเนื้อราคานี้ถือว่าราคาปกตินะ
เดี๋ยวนี้ราคาเตี๋ยวเนื้ออยู่ประมาณนี้แหละครับ ใช่ค่ะ จากเตี๋ยว